พูดถึงสกรีนข้อความนะคะ ภาพอย่างเดียวเนี่ยปังนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันต้องมีแคปชั่นที่ มันแบบว่าเด็ดดวงด้วยเรียกกดไลค์เรียกกด love จากแฟนๆนะคะวัน นี้เราจะพาไปดูแคปชั่นละกันบอกเลยนะคะว่ามีแต่ความน่ารักกวนๆยียวนทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ค่ะอา ค่ะ นี่
อย่าง ภาพเนี้ยเขาบอกเอาไว้ว่า ส่องกระจกจะเห็นหน้า แล้วถ้าส่องใต้ร่มผ้าล่ะ จะเห็นอะไร อืม ค่ะ ค่ะ วู้ อะไรอะ จะเห็น อะไร น้องเจมส์ ให้ให้พี่ตอบตรงๆไหมล่ะ แซวเล่นแซวเล่นเออ ค่ะ อย่าเลยกลัวกลัวคำตอบ อย่าอย่ากลัวกลัว เออนะคะคุณ ค่ะพ่อคุณจ้าแหมไม่เบาเลย เออ

แต่ถ้าอยากคนอ้อนก็ต้องมีเขา
ค้อนกับอ้อนน่ะนะคะสละอ้อน นะคะดิฉัน
ตะปูก็ต้องมีค้อนแล้วถ้าอยากมีป้าสมรจะทำ

จะเอามาทำไมป้าสมองไปพักก่อน นะคะต่อ
เลยค่ะคุณผู้ชมกับหนุ่มอารมณ์ดีดีคนนี้นะคะคุณฟอย
อย่างที่ทราบตอนนี้เขากำลังมีละครกับมาริโอและคิมเบอรี่ค่ะ
คือแต่ละแคปชั่นของเขาโอ้โหคุณผู้ชม

ดิฉันไม่รู้ว่าพักกองอะไรหรือเปล่าเนี่ยค่ะยาวมากจริงค่ะคุณผู้ชม

แต่ว่าอ่านแล้วก็คือแบบว่าเฮฮาซะละเกินนะคะ
อย่างเช่นใครจะมาอยู่ในใจเรา

เพราะว่าข้างในคนเยอะมาก

กว่าจะอ่านเจอนะคะก็ยาวนิดนึงนะคะ

บอกว่าคนส่วนมากชอบความเป็นธรรม

สุดยอดจริงเดี๋ยวพี่แจ๊กกะรีนยืมบ้างนะคะ

เหมือนเหงานะตั้งสเตตัสยาวเอาแบบมารวมกัน

คนนี้ก็คารมเหลือล้นเหมือนกันนะคุณผู้ชม

แซ่บมาแล้วคัดแล้วคัดอีก

สัญหาเหลือเกินนะคะอย่างอันนี้เขาบอกว่า

คือมิ๊กเนี่ยลงอย่างนี้ทุกภาพเลยก็ต้องแบบคล้องจองกันอะไรอย่างนี้นะ

พี่รู้ป่ะว่ากว่าจะคิดได้แต่ละประโยคกว่าจะสเตตัสนี่นะ
บางทีก็เสิร์ชหาเอาตามโซเชียลนี่แหละ
แล้วก็ดีใจนะที่โพสต์ไปแล้วเนี่ย
คนบอกว่าขอแชร์ต่อนะขอก๊อปปี้สเตตัสต่อนะ
เดี๋ยวไปฟังที่มาที่ไปของมิคทองระยะเลยดีกว่าค่ะ
บางทีนั่งอยู่แล้วเราก็แบบคิดขึ้นมาได้อะไรอย่างนี้
เราก็ไม่ได้ลงรูปนานพอลงทีนึงแบบว่า

แล้วก็ลงไปสิบแคปชั่นทีเดียวในในในอันเดียว

แล้วแบบคนก็แบบโอ๊ย ลงเยอะขนาดนี้
อะไรอย่างนี้ครับแล้วเขาก็แบบขออีกนะชอบนะ
เราก็พยายามหาแคปชั่นใหม่อะไรโดน

บางทีรูปก็ไม่ตรงกับแคปชั่นเลยครับ
แต่อยากลงครับก็เลยก็เลยแบบต้องต้องไปคอยหาแคป
ถูกแล้วมิกเรามันเป็นคนหล่อ ลงรูปบ่อยๆดีทำถูกแล้วนะคะแคปชั่น
ก็แล้วแต่แหละแต่ว่ามิ๊กมันหล่อได้ใจพี่กดไลค์ให้เลย